เรื่องของโควิดสิบเก้ากับการกักตัว
คนที่เดินทางมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะเกาหลีใต้
ก็ดูทั้งบรรยากาศที่สัตหีบก็มีคนเข้าไป

และในจังหวัดต่างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องเป็นผู้จัดหาสถานที่ให้

เพราะว่าอย่างที่บุรีรำมันก็มีการแชร์ภาพออกมา
เขาบอกว่าเขารอดจากที่เกาหลี
จะมาติดเชื้อที่นี่แหละที่สถานกักกันนี่แหละหรือเปล่า
เสียงโอดจากผีน้อย
บอกว่าสภาพสถานที่กักตัวมันไม่มีความพร้อมเลยคุณ
แต่ดิฉันไปดูในเพจต้นเรื่องก็เป็นภาพเดียวกันล่ะค่ะคุณผู้ชม

คุณอ้อมบุญคือเขาเขียนว่าด่วนไม่มีความพร้อม
เรื่องการกักตัวผีน้อยคุณภาพที่พักโดยรวมแย่มาก
อากาศร้อนนอนเต็นท์ที่โรงจอดรถสนามกีฬาของคุณเนวิน

ถูกส่งตัวมาที่สนามกีฬาที่บุรีรำ
แล้วดูสิอากาศร้อนไม่มีพัดลม

ห้องน้ำห้องท่าเป็นห้องรวมน้ำเจิ่งนองในห้องน้ำ
คืออะไรหลายอย่างก็ไม่มีความพร้อม
ตอนแรกขึ้นรถออกมาจากสุวรรณภูมิ
ก็นึกว่าน่าจะถูกกักตัวที่สัตหีบ

ทุกคนเครียดมาถึงได้รับข้าวกล่องคนละกล่อง

ร้อนจนนอนไม่ได้ต้องมานั่งคุยกัน
อยากให้รายงานผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
เพราะว่าเคลียร์คนออกจากสุวรรณภูมิ
สถานที่กักตัวแต่ไม่มีความพร้อมเลย
พวกเขาก็บอกว่างงอยู่กันเป็นร้อยคน
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิจารณาหน่อย
เอาเรื่องราวมาบอกต่อแล้วมาแฮชแท็ก

กลางคืนก็ร้อนขนาดนี้กลางวันจะอยู่กันได้ไหม
อันนี้คือที่บุรีรำนะคะพาไปดูที่โคราชหน่อยละกันค่ะ
พ่อเมืองคือนายวิเชียรจันทรโนไทย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมพลตีสุรศักดิ์ถนัดศิลธรรม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรนารี
แล้วก็ยังมีพันเอกเชษฐาทันกระโทก
เสนาธิการกองบัญชาการช่วยรบที่สอง

ไปตรวจสอบความพร้อมของสถานที่
สถานที่ตรงนี้จะใช้เป็นสถานที่กักตัวผีน้อย

ก็คืออาคารที่พักในกองพันธหารเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสอง
และอาคารของกองพันธหารเสนารักษ์ที่สาม
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ของกองทัพภาคที่สอง
คือรองรับได้อาคารหนึ่งแปดสิบคน

เพื่อรองรับให้ได้กับจำนวนผีน้อย

เพราะว่าที่นครราชศรีมานี่ถือว่าเป็นอันดับต้นเลยนะ
ที่ผีน้อยจะเดินทางมาเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีการจัดหาที่นอนเครื่องนุ่งห่มเอาไว้ด้วย

คือเมื่อกี้ที่บุรีรำที่เขาร้องกันมาในเพจนะฮะ
แล้วก็ที่นครราชศรีมาย้อนกลับไปกรณีของบุรีรำหน่อยคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มีการชี้แจงแล้ว
หลังจากที่มีการแชร์กันทั่วโลกโซเชียลเลยนะคะ
ก็คือนายทัชกรหัตถาธยากูล
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
เนื่องจากสถานที่กักตัวของเอกชน
ได้จัดเตรียมไว้รับรองผู้ที่จะเข้ารับการกักตัว หกสิบ คน
แต่คนเดินทางมามากกว่าสามเท่า
เพราะว่าคนเดินทางมา หนึ่งร้อยแปดสิบ คนมาถึงเมื่อคืนค่ะ

ซึ่งไม่ได้แยกมาตั้งแต่ต้นทาง
ทีนี้พอมาถึงบุรีรำตอนค่ำทำยังไง
บุรีรำเจ้าบ้านก็ต้องดูแลเบื้องต้นก่อน

แล้วก็ส่งไปกักตัวตามภูมิลำเนาของตนเอง

แล้วก็ยืนยันนะคะว่าทางจังหวัดบุรีรำเอง
พร้อมที่จะดูแลกลุ่มเสี่ยงที่จะเดินทางกลับมานั่นเอง
คุณผู้ชมครับมาดูตัวเลขของบ้านเรากันบ้าง
เพราะว่าช่วงสายที่ผ่านมาทางกระทรวงสาธารณสุข
โดยนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวร
มนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
แถลงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
ตอนนี้เพิ่มอีกสามราย

ทำให้ประเทศไทยมีผู้ป่วยสะสมเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม รายแล้วนะครับ
โดยพบว่าผู้ป่วยอีกสามรายคือรายที่ห้าสิบเอ็ด

ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศ
แต่อยู่ใกล้ชิดสัมผัสกับชายไทยรายที่ สี่สิบห้า
แถลงไปแล้วว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อจากอิตาลี
ยืนยันรักษาอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
หญิงรายที่ห้าสิบเอ็ดเริ่มป่วยตั้งแต่เจ็ดมีนาคม

แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาการไม่มากนัก

และรายที่ห้าสิบสามเป็นชายอายุสี่สิบเจ็ดปี

โดยภรรยาเดินทางกลับมาจากอิตาลีถึงเมืองไทย
แล้วก็ไม่สบายไปตรวจวินิจฉัย
แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ทราบว่ามาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ก็กักตัวไว้ปรากฏว่าติดทั้งสองคน

ทีนี้ไปดูยอดรวมทั่วโลกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลก
อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบแปด ราย
เสียชีวิตไปแล้ว สี่พันเก้า ศพนะคะ
ซึ่งประเทศที่ยอดผู้ป่วยยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
คือเราก็ยังเห็นกันอยู่
ส่วนใหญ่จะอยู่ในทวีปยุโรปอย่างอิตาลีอย่างนี้
สเปนแบบนี้นะคะ
ใช่อย่างสเปนพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง๓เท่า
ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เลย
ก็ตอนนี้ทะลุพันแล้วนะฮะอิตาลีตอนนี้ เก้าพัน กว่าแล้ว
นะฮะ อืมเนี่ยค่ะ
ก็เป็นรายงานที่เราให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างนะฮะนะครับเรื่อง